สวัสดีครับยังคงต้องเกาะติดสถานการณ์ฝนอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับ
เพราะว่าวันนี้ตลอดทั้งวันนะครับสถานการณ์ฝนในบริเวณตอนกลางประเทศไทย
กลางตอนล่างกรุงเทพมหานครภาคตะวันออกตกต่อเนื่องท้องฟ้าอึมครึม
หลังจากนี้เป็นต้นไปครับการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะครับ
เหนืออีสานฝนจะลดลงแต่ว่าตอนกลางอย่างที่บอกแล้วครับ
ฝนมีโอกาสเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องไปจนถึงสุดสัปดาห์เลยนะครับ
เดี๋ยวมาดูกันตั้งแต่วันนี้เปรียบเทียบวันพรุ่งนี้แล้วก็วันจันทร์กันก่อนนะครับ
จะสังเกตว่าขณะนี้เองเนี่ยนะครับกระแสลมที่พัดเข้ามาปกคลุมในเมืองไทยของเราก็ยังคงเป็นกระแสลมที่มาจากทะเลนะครับ
ดังนั้นจึงเอากลุ่มฝนที่เกาะตัวในทะเลรวมถึงความชื้นเข้ามาปกคลุมอย่างต่อเนื่อง
ช่วงประมาณต้นสัปดาห์ครับจะสังเกตว่ามีความแรงของกระแสลมมากยิ่งขึ้นนะครับ
นั่นก็หมายความว่าในช่วงที่มีลมแรงแบบนี้ก็จะทำให้กลุ่มก้อนเมฆกลุ่มฝนเข้ามาปกคลุมมากยิ่งขึ้นด้วยนะครับ
นี่คือวันนี้นะครับก็จะสังเกตว่ากลุ่มฝนส่วนใหญ่เนี่ยนะครับมาก่อตัวในบริเวณพื้นที่ ปีกตะวันตกคือติดกับพม่าแล้วก็เหนืออีสานอยู่นะครับ
แต่ว่าวันพรุ่งนี้นะครับกลุ่มฝนนั้นจะค่อยมีแนวโน้มเคลื่อนตัวเข้ามาปกกลุ่มบริเวณตอนกลางมากยิ่งขึ้นนะครับ
ช่วงต้นสัปดาห์ครับจะสังเกตว่าแนวฝนจะมาพาดผ่านบริเวณตอนกลางซะส่วนใหญ่
นั่นก็หมายความว่าหลังจากนี้ครับใครที่อยู่บริเวณตอนกลางภาคกลางตอนล่างภาคตะวันออกรวมไปถึงภาคอีสานตอนล่างเตรียมรับมือสถานการณ์ฝนด้วยนะครับ
นี่คือการคาดการณ์ปริมาณฝนสะสมนะครับก็จะพบว่าจุดสีแดงๆคือจุดที่มีปริมาณฝนสะสมมากนะครับจนอาจจะทำให้เกิดภัยทางธรรมชาติเกิดขึ้นได้
บริเวณพื้นที่ภาคใต้ยังคงต้องเตรียมรับมืออย่างต่อเนื่องนะครับเช่นเดียวกับตอนกลางแล้วก็ภาคตะวันออกอุณหภูมิก็มีแนวโน้มที่จะลดลงด้วยนะครับ
ดังนั้นใครที่จะใช้รถใช้เรือก็ต้องตรวจสอบสภาพอากาศติดตามประกาศเตือนภัยจากทางราชการอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับหากอยู่ในพื้นที่ดังกล่าว
และนี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันต์สวัสดีครับ